ไหวของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากที่ลงสนามนัดแรกไปแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้ก็เก็บชะชนะนัดแรกไปได้นะครับ
นั้นก็บอกว่ายังไม่คมพอนะครับ
ว่าทีมชาติไทยนั้นจะมีโอกาสยิงถึงยี่สิบครั้งก็ตาม
แต่ว่าได้มาเพียงแค่สองลูกเท่านั้นก็ยังต้องปรับกันอีกเยอะเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทย
ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเจ็ดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ผู้เล่นสำรองก็ต่างลงสระน้ำนะครับ
เพื่อฟื้นฟูร่างกายนะครับหลังเกมเมื่อวานนี้ที่เอาชนะตีมอลไปได้
โดยช่วงเย็นก็จะมีโปรแกรมฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมในเกมนัดถัดไปนะครับ
ก็คือการจบสกอร์ที่ยิงประตูให้ต้องคมกว่านี้นะครับ
หลังนัดแรกนั้นมีโอกาสยิงกว่า ยี่สิบ ครั้ง แต่ได้มาเพียง สอง ลูกเท่านั้นนะครับ ส่วนการที่จะได้เมสซี่เจชนาธิปสงกระสินแล้วก็ธีราทรบุญมาทัน
เกมที่สองนะครับมาโน่เองก็บอกว่าทุกคนรู้ดีว่าทั้งสองคนนี้เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะครับการได้สองคนนี้มาก็จะทำให้ทีมเล่นได้หลากหลายขึ้นนั่นเองนะครับ
ส่วนทางกัปตันเจชนาธิปสงกระสินที่เดินทางมาสมทบกับทีมแล้ว
แล้วก็ได้ดูเกมนัดแรกกับตีมอร์มองว่าไทยยังไม่คมพอนะครับ
ส่วนการที่ห่างหายจากเกมทีมชาติไปนานถึงสามปี
เจ้าตัวเองก็บอกว่ารู้สึกกระหายอยากลงเล่น
หลังเพิ่งลงเล่นเกมไปเมื่อวันเสาร์นะครับ
หมายทุกคนรู้ดีอยู่แล้วคือการมาทวงแชมป์คืน

เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นการจบสกอร์ที่ยังไม่ได้คมมากมากกว่า
แต่ว่าก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้สามแต้มครับ
ในเกมกับตีมอลนะครับก็บอกว่าไม่สนใจว่าทีมชาติไทย
นั้นได้สามแต้มก็สมควรแล้วเพราะถือเป็นการ
เริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ที่ดีครับ
แต้มได้ในวันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นการประเดิม ทัวร์นาเมนต์ที่ดีของพวกเราแล้วก็พวกเราก็ตั้งใจจริงๆครับพวกเราเต็มที่ที่จะคว้าสามแต้มไม่ว่าผลจะยังไงสกอร์กี่ลูกก็
ผมถือว่ามันเป็นชัยชนะที่ที่พวกเราตั้งใจและสมควรได้รับมันครับ
ทีมชาติมาเลเซียก็ยืนยันว่านักเตะในทีมสองคนนั้น
ติดโควิดสิบเก้าก่อนลงแข่งขันอาเซียนครับ

ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงที่จะติดโควิด สิบเก้า
ทำให้ต้องกักตัวภายในโรงแรมที่พัก
นักเตะมาเลเซียที่ติดโควิดสองคนนะครับ
ทั้งคู่จะเข้ารับการกักตัวสิบวันแล้วก็จะต้องตรวจหาเชื้อ
กว่าผลจะเป็นลบจึงจะกลับมาร่วมทีมได้นะครับ
ขณะที่ผู้เล่นกลุ่มที่เหลือและสตาร์ฟโค้ช
ก็มีผลเป็นลบพร้อมลงสนามในเกมแรกนะครับ

กัมพูชานั้นจะพบกับมาเลเซียเวลาสี่โมงครึ่งนะครับ
ส่วนลาวนั้นจะพบกับแชมป์เก่าเวียดนามเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
แสดงความยินดีกับเจ้าพีศาสลักหายประโคนกันหน่อยครับ
ซ้ายของชุนบุคคุณไดมอเตอร์นะครับ
กลายเป็นนักเตะไทยคนที่สองในรอบสามสิบหกปี
ประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่สองนะครับ
เจ้าพีนั้นก็มีอาการบาดเจ็บระหว่างฝึกซ้อม
ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ทำให้ไม่มีชื่อช่วยทีมจนถึงปัจจุบันแล้วก็
ต้องถอนตัวจากทีมชาติไทยในชุดอาเซียนคัพที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ
เจ้าพีเองนั้นก็เดี๋ยวจะกลับมาช่วยกับบุรีรัมย์นะครับ
ในเลขที่สองในศึกไทยลีกนะครับ